คุณผู้ชมฮะแหกกฎของการรับน้องกันหน่อย
ธรรมดารุ่นพี่ต้องรับน้อง
อาจจะมีวิธีการที่อาจจะโหดบ้างหรือสนุกเกินไปบ้าง
แต่คราวนี้มาดูวิธีการรับน้องใหม่
ของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังครับ
เขามีแรปเปอร์แรปเปอร์มารับน้อง

เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูว่าเขาต้องจ่ายตังค์หรือเปล่า
และแรปเปอร์นี่เก่งขนาดไหน
ก็จะหวังนั้นไงเพราะเธอก็รักสักครั้งเป็นความอย่างหัวใจ
ค่าผักนั้นประหยัดมากมาย
หมอก็ไม่ได้นอนเลยไม่เปลืองค่าไฟ เด็กบริหารไม่รู้จะหวานยังไงหาพระสงฆ์ก็รักสักคนไป
ใครชูมือขอให้ได้เอทุกคนเอทุกคนเอทุกคนถ้าใครชู
เอ๊ะนี่มันคอนเสิร์ตที่ไหนอย่างไรฮะ คอนเสิร์ตหรือเปล่า
เอทุกคนเอทุกคนใครชูมือให้เอทุกคน

นี่เป็นแรปเปอร์มาจากไหนอย่างไรคุณ
นี่คือศาสตราอาจารย์สุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์

นี่คือศาสตราจารย์สุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์อธิการบดี

ส่วนแรปเปอร์คนอื่นที่รายล้อมอยู่นั้น
ก็เป็นคณะผู้บริหารของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังเหมือนกัน
โหที่ที่ล้อมอยู่เนี่ยนะเป็นอาจารย์

ดูตั้งนานนึกว่าเป็นค่ายไหนค่ายเทปค่ายไหนสักค่ายนะ

คืออาจารย์แต่ละคนซุ่มซ้อมกันมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ
หวังให้เกิดความประทับใจแก่เฟรชชี่ใหม่นะครับ
เขาบอกโอ้โหนอกจากเฟรชชี่ใหม่จะประทับใจแล้ว
ศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันเนี่ยกรี๊ดกันให้ลั่นฮอเลยนะฮะ
นักศึกษาใหม่ทั้งฮกว่า ห้าพัน คน
ชูมือถูกอกถูกใจด้วยคำอวยพรอ้าวเอทุกคนเอาเอทุกคนนี่แหละ

อธิการรักอาจารย์ทุกคนรักรุ่นพี่ทุกคนเลยนะครับ
มีการปฐมนิเทศแบบใหม่แบบนี้
ไม่มีใครง่วงเหงาหาวนอนหรือไม่มีใครต้องเจ็บเนื้อเจ็บตัว
จากการรับเขาเรียกว่าปฐมนิเทศหรือรับน้องแบบดุนะฮะ

นี่ขนาดอธิการบดีใช่ไหม
ยังมาทำแบบนี้ให้กับนักศึกษา
นักศึกษาก็รู้สึกว่าแบบเป็นกันเองแล้วก็เข้าถึงง่าย
ดิฉันไปดูคอมเมนต์ในเฟซบุ๊คที่เขามีการเอาคลิปนี้มาลงนะคุณ

แล้วแบบมีการแท็กต่อไปมหาวิทยาลัยอื่นด้วยบอกว่าลองดูไหม
บอกว่าแบบนี้สร้างสรรค์ดีนะฮะเด็กก็จะรักเด็กก็จะรู้สึกใกล้ชิด
แล้วก็ผูกพันกับอาจารย์ทุกท่าน
รวมถึงเด็กเข้ามาใหม่ก็โอ้โหเห็นอธิการบดีใจดีแบบนี้

เรียนแบบได้เขาเปิดโอกาสให้เรียนแบบได้นะครับ
แล้วก็ยังมีการแจกชิปให้คนเปิดเพลงด้วย
เดี๋ยวไปดูช่วงจังหวะนี้กันนะฮะ
นี่คนละเรื่องแล้วนะฮะ
อันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับนี่
ก็อีกคลิปหนึ่งนะฮะบอกว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขนะครับ

ออกมาโยกย้ายอย่างสุดมันตามจังหวะเพลงภายในผับแห่งหนึ่ง
โดยในคลิปจะได้ยินเสียงเชียร์ชอบใจของคนอื่นเป็นระยะ

คุณพี่ยังเดินไปหน้าเวทีแจกทิพย์คนเปิดเพลงกันด้วยนะฮะ

เต็มที่เลยนะอีแม่ อีแม่เอวดีขนาดนี้อยากสิพูดว่าลูกสาวอีแม่สิเอวดีคืออีแม่มาเนาะ อ้าวอีแม่นี่ใช่ไหม

ใช่ครับถ่ายที่จังหวัดชายภูมินะครับ

แล้วก็ใช้ในเวลาไม่กี่ชั่วโมงที่โพสต์

ล้านแปดแสนครั้งนะคุณถูกแชร์ออกไปกว่า ห้าหมื่นเจ็ดพัน ครั้งนะครับ
เป็นสองคลิปเรานำมาฝากกันนะฮะ